คุณผู้ชมยังจำข่าวนี้ได้ไหมคะเมื่อต้นเดือนมกราคมที่มีผู้ชายคนนึงอะ
บุกไปชิงตัวคือเหมือนไปลักพาตัวภรรยาพร้อมกับลูกที่เพิ่งคลอด
พาขึ้นรถไปแล้วก็หลบหนีไปเรื่อยมีการแจ้งตำรวจสกัดจับ
สุดท้ายมีการยิงตำรวจแล้วก็หลบหนีไป
สุดท้ายเนี่ยเอาภรรยากับลูกมาปล่อยทิ้งไว้

จากมกราคมมาวันนี้มีนาคมตำรวจไปรวบตัวได้นะคะ
เขาขับรถหนีข้ามจังหวัดเลย
หมายสารจังหวัดกระบี่บุกจู่โจมบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านตูนค่ะไปรวบตัวนายเรืองศักดิ์เรือนแก้วหรือในศักดิ์วัยยี่สิบสามปีนะคะ
เหตุการณ์ที่เขาไปก่อเอาไว้เนี่ยคือสี่มกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่ไปลักพาตัว
ภรรยากับลูกของตัวเองแล้วก็ยิงตำรวจบาดเจ็บไปสองนาย
ผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งราย ตำรวจตรวจยึดปืน เอ็ม สิบหก ได้หนึ่งกระบอก
กระสุนปืนยี่สิบนัดแล้วก็แมกกาซีนหนึ่งอันนะคะ
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพัก
ตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพลตำรวจตรีนันทเดชย้อยนวล
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดมาร่วมสอบปากคำด้วย
แล้วก็มีการแถลงข่าวในการจับกลุ่มไปแล้ว
นายศักดิ์ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
สาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยทะเลาะกับภรรยาที่บ้านในพื้นที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
เขาเอาปืนข่มขู่บังคับให้ภรรยากับลูกขึ้นรถไปด้วย
จังหวะที่ทะเลาะกันเนี่ยญาติฝ่ายภรรยาก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านและตำรวจให้มาระงับเหตุ
เขาก็เลยยิ่งโมโหนักใช้ปืนยิงใส่ตำรวจและผู้ใหญ่บ้าน
จนตำรวจสองนายบาดเจ็บแล้วผู้ใหญ่บ้านก็บาดเจ็บด้วย
เขาบอกว่าเป็นการเปิดทางหลบหนี
นี่คือภาพเหตุการณ์ตอนที่เกิดขึ้นคราวนู้นเลยนะคะตั้งแต่ต้นมกราคมอะ
เบื้องต้นโดนไปหกข้อหาเลยนะคะ
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานค่ะต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน
ข้อหาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ยิงปืนในเมืองหรือชุมชนทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะคะ

สอบประวัติเบื้องต้นผู้ต้องหารายนี้เคยต้องคดีมาแล้วอย่างน้อยสามคดีค่ะ
คดีเดิมทั้งนั้นเลยคือพรบออาวุธปืน
คดีอาวุธสงครามแล้วก็คดียาเสพติดนะคะ
หลังจากนี้ก็จะคุมตัวไปดำเนินคดีในท้องที่จังหวัดกระบี่และนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ